คือก่อนหน้านี้ที่มีคนออกไปถามเขาไงว่าแบบ
ทำไมดูหน้าอกหน้าใจดูใหญ่โตขึ้นจังเลย

เขาออกมาบอกตอนนั้นว่าเขาออกกำลังกายใช่ไหมล่ะ

ไป ทำมา เพิ่งจะไปฉีดฟิลเลอร์ที่หน้าอก
เรือกระชับเมื่อห้าเดือนที่แล้วนี่แหละค่ะ
ทำไมไม่ เพื่อ ทำไมไม่ทำไปเลยใช่ไหม

ว่าทำไม่ฟิลเลอร์ฟิลเลอร์มันขึ้นมาไม่ได้ขนาดนี้หรอก

เขายังไม่พร้อมที่จะพูดยืนยัน
ที่ทำเนี่ยแค่อยากใส่เสื้อผ้าให้มันสวยขึ้น

นักข่าวอย่างแองจี้ก็ไปถามว่า
คนจับผิดเห็นหน้าอกเราใหญ่ขึ้นเนี่ย

ถามจี้ไปเลย เขาถามว่าน้องก็เลยบอกว่า ค่ะ

ปกติถามแต่เรื่องนั้น

แต่เขาบอกนักข่าวไปพูดเองว่า

ว่ากรีนไม่ได้ไปศัลยกรรมผ่าตัดอัพไซด์ขึ้นเคียงค่ะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยกรีนจะมีปัญหาเรื่องเสื้อผ้าหน้าอกซั่วทรง

กรีนก็ยอมรับว่ามีคิดอยากจะทำจริง
แต่ด้วยอะไรหลายอย่างที่มันยังไม่อำนวย

และได้ปรึกษาคุณหมอจึงรู้ว่า
กว่าจะทำแล้วต้องพักฟื้นให้มันดูดี
ต้องใช้เวลาในการรักษามันเหมือนกัน
กรีนก็เลยใช้กรรมวิธีอื่นที่บาดเจ็บน้อยกว่า
ไม่เสียเวลาประหยัดแล้วก็สามารถทำได้เนี่ย
เขาเรียกว่าการทำอะไรนักข่าวก็ถามตรงเลย

ฉีดเพื่อปรับส่วนนั้นให้ดูกระชับมากขึ้น

จะเรียกว่าฉีดฟิลเลอร์ก็ได้เหมือนกัน

แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะสลายไปสิ
คุณหมอก็ที่ปรึกษาคุณหมอก็อยู่ได้ประมาณ

ทุกคนดูเป็นห่วงกรีนมากขอบคุณนะคะ

นี่ก็เป็นความรู้ใหม่ว่าฟิลเลอร์มันฉีดหน้าอกได้ก็

มันส่วนใหญ่มันจะเติมแบบส่วนที่ขาดเนาะ
ไม่ทราบค่ะเรื่องศัลยกรรมไม่ค่อยรู้เรื่อง